เบรกนี้ค่ะดราม่าบังเกิดแล้วนะคะ
ไปโพสต์ลงอินสตาแกรมให้กำลังใจของหายทองคำค่ะ
เนี่ยนะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องความบาดหมางของผู้จัดการค่ายประจักรชัย
แล้วก็นักร้องนักแต่งเพลงสาวอาร์มค่ะคนดังนี่แหละ
ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาถล่มต่อว่ากันเป็นจำนวนมากเลย
ซึ่งนักร้องสาวเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะว่ารู้สึกน้อยใจจังเลย
ที่โดนตำหนิจากแฟนคลับของทั้งสองฝ่ายเลยนะ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าตัวเองนั้นไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ทำลงไปเพราะอยากให้ทั้งคู่หันหน้ามาคุยกันยุติปัญหาก็เท่านั้นค่ะ
เกิดว่าคนเข้าใจเรื่องนี้จริงๆจะรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างอาร์มชุติมากับไหทองคำนะคะก็จะไม่ได้เกี่ยวกับลำไยไหทองคำโดยตรงแล้วก็เลยโพสต์ขึ้นไปตอนนั้นนะคะมันก็กลาย
เป็นกระแสที่ว่าเฮ้ยเราปกป้องลำไยปกป้องทุกคนแหละค่ะถ้าเขามาให้แค่นี้ปกป้องแค่นี้ปกป้องทุกคนว่าแค่นี้รักทุกคน ตามโทรปรึกษาหรืออะไรพี่แคนดี้บ้างไหมคะ มีถามบ้างค่ะเรื่องของสัญญาแล้วก็พูดในฐานะพอเราไม่เห็นสัญญาเราก็พูดในฐานะของเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคยมีสัญญา
หรือเคยทำสัญญากับเด็กว่าสัญญามันสำคัญนะ
ถ้ามีสัญญาอยู่ก็ต้องปฏิบัติตามสัญญานะคะ
แต่ ถ้าเกิดว่ากรณีที่สัญญามันจะโมคะไหมโมคิยะไหม

ในฐานะของผู้จัดว่าถ้าเป็นผู้จัด
แล้วถ้าศิลปินยังค้างสัญญาแล้วยังไม่จบ
เราไม่กล้าเราก็ยังไม่กล้าที่จะที่จะจ้างนะ

สิ่งที่ทำดีที่สุดก็คืออย่างที่แคนดี้โพสต์ไป
ก็แค่แนะนำตามภาษาที่ตามที่ทุกคนถามว่าควรจะทำอย่างไร

อยากให้ทุกคนทุกคนกลับมาเนี่ยคือกาวใจแล้ว
แต่เขาจะสำเร็จหรือเปล่าอันนี้ก็เรื่องของเขาแหละ
พรุ่งนี้เราแต่งบล็อกตาตามคุณแคนดี้ดีไหม
แอนดี้เนี่ยเขาพูดเพราะว่าเขาเป็นห่วงทั้งสองฝ่าย
เพราะว่าคุณแคนดี้เคยทำงานร่วมกันนะคะ

เป็นกาวใจอยากเป็นกาวใจเอาง่าย